ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ เวลาหน้าฝนอย่างนี้ยิ่งมีโอกาสบ่อยเลยสัตว์มีพิษ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานจะเลี้ยวเอ่อจะเลื้อยเข้าบ้าน ครับ
คุณผู้ชมต้องระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าอันตรายจริงๆไม่เชี่ยวชาญอย่าจับเองค่ะนะคะให้ผู้เชี่ยวชาญเขามาจับค่ะ
แล้วต้องหนีให้ไกลด้วยค่ะไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับคุณแม่ท่านนี้คือท่านพยายามจะเอาไม้เนี่ยไปไล่งูเห่าค่ะ
ดับเพลิงเทศบาลตำบลนาป่าใช้เวลาเกือบยี่สิบนาที
จับมันออกมาเพราะว่ามันเลื้อยเข้าไปซุกในตู้เสื้อผ้าในห้องนอน
ของคุณชนิดาภานะคะอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
คือคุณชนิดาภาเนี่ยเป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนี้บอกว่า
นอนกลางวันอยู่แล้วงูมันเลื้อยเข้ามา
คาดว่าคงจะเปิดประตูห้องทิ้งเอาไว้ค่ะก็ตะโกนเรียกแม่มาช่วย
คุณแม่อายุหกสิบหกปีแม่มาถึงก็คงตกใจด้วยค่ะ
ก็เอาไม้ยาวเนี่ยเขียงูออกแต่ปรากฏว่างูมันแผ่แม่เบี้ย
แล้วก็พ่นพิษใส่แม่ค่ะไปตรงหน้าเนี่ยค่ะ
ระยะห่างระหว่างงูกับแม่อยู่ห่างกันสองเมตร
คุณแม่ทำให้ดูมันพ่นใส่พิษเข้าตาคุณแม่ค่ะ
มันระยะทำการใช่ไหมฮะตรงนี้หนึ่งถึงสองเมตร
ใช่เลยค่ะระยะของงูที่มันพ่นพิษเลยมันระยะนี้เลยซึ่งอันตรายมาก
คือพิษเข้าตาคุณแม่ลูกเนี่ยต้องมาช่วยแม่
เพราะเธอบอกว่าโชคดีตอนนั้นเนี่ยบ้านมีน้ำเกลืออยู่
ตัดสินใจถูกจริงเอาน้ำเกลือล้างตาให้คุณแม่
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลคือคุณหมอพอไปถึงเนี่ย
คุณหมอก็เอาน้ำเกลือล้างตาจนแน่ใจว่าพิษไม่มีแล้ว
แล้วให้คุณแม่กินยาแก้ปวดตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
กลับบ้านได้แล้วโล่งไปจริงค่ะ
แล้วเช้าวันนี้คุณหมอก็นัดไปตรวจเพื่อดูอาการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะโอ้โหงูเห่าตัวนี้เมตรกว่าพ่นพิษนะคะ
ฝากเตือนเลยถ้าใครพบงูเข้าบ้านจะเป็นงูพิษหรือไม่มีพิษเนี่ย

อย่าไปจับเองนะคะให้ผู้เชี่ยวชาญมาจับจะดีกว่า
แล้วสภาพแวดล้อมที่บ้านถ้าเกิดรกรุงรังนะคะ
คุณชนิดาภาก็บอกว่าจัดการให้เตียนโล่งจะได้ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษค่ะ
คือเรื่องของการพ่นพิษงูหลายคนก็อาจจะคิดไม่ถึงนะ
คิดว่างูเห่ามันจะฉกแล้วถึงจะได้รับพิษมัน
แต่มันพ่นพิษได้นะคะในระยะแม่นยำก็คือหนึ่งถึงสองเมตรเลย

คือ การพ่นพิษงูเนี่ยในมันเป็นกระบวนการป้องกันตัวอย่างหนึ่งนะคะ
มันจะเล็งไปที่ตาของเราแล้วก็พ่น
เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยโดนพ่นเข้าตานะคะ
แล้วพิษของงูเนี่ยจะทำให้ปวดแสบปวดร้อนคน
ที่ถูกงูพ่นพิษสัญชาติยานจะขยี้ตา
อันนี้คือคำเตือนเลยนะคะเขาบอกว่าอย่าไปขยี้ตามันจะทำให้ติดเชื้อ